เมื่อวีรบุรุษโอลิมปิกคุณสมรักคำสิง
บุกมาถึงหน้าอบตบ้านม่วงจังหวัดหนองคาย
ชาวบ้านเขาจะเฮฮากันขนาดไหน
อันนี้ภูแล้วเป็นห้วยอีสัน
พร้อมเกมสุดมันที่นายกอบตยอมจกข้าวเหนียวร้อน

สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัย
สามัคคียกตำบลวันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นนะจ๊ะ